ความรักเขาบอกมันไม่เข้าใครออกใครจริงนะ
ผู้ชายคนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอายุสิบเจ็ดปี ค่ะ
หึงครับหึงคนรักเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเก้าปี
กลัวจะไปมีคนอื่นยิงแสกหน้าภาพปรากฏอย่างที่เห็นเลย
เสียชีวิตสิครับ นางสาวดารุณีอายุสี่สิบเก้าปีเธอนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ย
ท่ามกลางของเก่านะฮะเป็นกองของเก่าในบ้านนะครับที่หมู่เก้าตะบนเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยอง
เรื่องต้นเพราะว่าเธอถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดกระสุนเข้าที่ใบหน้าด้านขวา
ทะลุซ้าย สามแห่งด้วยกันน่ะนะจึงนำศพส่งชนสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลแกลงนะครับ
สอบสวนซะว่าผู้ตายมีอาชีพรับซื้อของนะครับ แล้วก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีในคริสในคริสอายุ สิบเจ็ด ปี
ขี่รถจักรยายนมาถึงหน้าร้านแล้วก็ชักปืนยิงใส่ผู้ตาย
เลยแล้วก็ตะโกนด่าทอทิ้งทวนก่อนแล้วก็ติดเครื่องขี่หนีไป
ลูกสาวของผู้ตายเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคบหาเป็นแฟนกับแม่ของเธอฮะ
หาเป็นแฟนกับแม่ของเธอแต่มีปัญหาหึงหวงทะเลาะกันบ่อยนะครับ
แล้วเคยขู่ฆ่าแม่ด้วยนะถ้าคิดปันใจมีมีคนอื่นล่ะ
อืมเนี่ยครับเคยขู่แบบนี้ฮะ หนูหนูอยู่ในเหตุการณ์ไหมยิงเป็นใครนะ แฟนเก่าของแม่ เขารู้จักกันมากี่ปีแล้ว เหรอแล้วแล้วแล้วตอนที่เขายิงเนี่ย แฟนเก่าเขาค่ะ ค่ะ เขาเพิ่งรู้จักค่ะ
ล่าสุดพ่ออายุสี่สิบสองปีของผู้ก่อเหตุนะ
ของวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดแจ้งตำรวจบอกว่าลูกชายติดต่อมาหานะ
แล้วบอกว่ายิงแฟนเสียชีวิต
พ่อก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแต่อีกฝ่ายตัดสายทิ้งไปครับ
พ่อก็เลยยอมรับว่าลูกชายเนี่ยก็ไม่ได้ทำการทำงานอะไรนะ
เป็นสมาธิสั้นเวลาโมโหเนี่ยจะมีอารมณ์รุนแรงครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดตำรวจสืบสวนสพแกลงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
คุมตัวในคริสนะมาแล้วในในคริส
อายุ สิบเจ็ด ปีผู้ก่อเหตุที่ยิงนางสาวดารุณีอายุ สี่สิบเก้า ปีเสียชีวิต
ที่ผมเล่าไปนะครับตอนไปจับได้ตอนไหนรู้ไหม
จะขึ้นรถหนีมากบดานที่กรุงเทพและที่บ้านญาติ
ค่ะ ผู้ก่อเหตุให้การบอกว่าลงมือยิงผู้เสียชีวิตเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะว่าไม่อยากให้ผู้ตายสนใจคนอื่น ยอมรับสารภาพว่าทำ
แต่ขอใช้สิทธิไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเอาทำไมอะ
กลัวจะถูกประชาธรรมฮะอย่างไรก็ตามนะครับชุด
พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจพิสูจน์คราบเขม่าวดินปืน
แล้วก็รอยนิ้วมือของผู้ก่อเหตุเพื่อประกอบสำนวนคดีแล้วครับ